ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยแต่เรื่องนี้เนี่ยเจ้าของเองเนี่ยก็ต้องการคำตอบที่ชัดเจนค่ะ
เลี้ยงสุนัขนี่ก็จะรักสุนัขรักมากนะคะ
เจ้าของชีวาว่ารายนี้ค่ะก็พาชีวาว่าไปอาบน้ำตัดขน
ปรากฏว่าไปเจออีกทีนึงชีวาว่าของตัวเองเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยคุณผู้ชมค่ะ
ถึงขั้นกรามหักอะค่ะ เนี่ยค่ะต้องพาไปหาหมอผ่าตัด
พอ ผ่าตัดปุ๊บเนี่ยหน้าเขาก็จะสั้นลง เ พราะว่าต้อง ผ่าตัด ครับ โอ้ โฮ
บาดเจ็บหนักเลยค่ะคุณพันนิกานะคะซึ่งเป็นเจ้าของชิวาว่าตัวนี้บอก
พาฮารุเนี่ยอายุสองขวบไปตัดขนอาบน้ำที่ร้านแห่งหนึ่งที่ตำบลกุดป่องอำเภอเมืองเลย
ร้านสักพักหนึ่งก็ทิ้งไว้ใช่ไหมคะร้านโทรมาบอกให้ไปรับหมากลับ
เพราะร้านไม่รับบริการหมาดุร้านโทรมาบอกแบบนี้
เธอไปถึงเห็นสภาพหมาตัวเองตกใจเลยค่ะ
ฮารุบาดเจ็บหนักมากนะคะกรามหักปากเบี้ยวฟันโยกเลือดไหลไม่หยุดเลย
เธอก็เลยถามไปทำไมหมาเป็นแบบนี้ เจ้าของร้านบอกหมาไปกัดเขา นะคะ อืม
คุณพันนิพาบอกว่าเธอไม่เชื่อว่าฮารุจะดุร้ายถ้าไม่ไปทำอะไรรุนแรงกับมันก่อน
เพราะปกติมันเชื่องมันไม่กัดเด็กแล้วเข้ากันได้กับทุกคน
เธอก็ถามว่าเอาแล้วจะรับผิดชอบยังไงเนี่ยหมาเจ็บขนาดนี้
ร้านบอกไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้นแล้วให้ไปให้ไปแจ้งความท้าให้เธอไปแจ้งความ
เธอก็รับคำท้าแล้วบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
สัตวแพทย์ที่รักษาฮารุเนี่ยนะคะบอกว่าอาการของมันเนี่ยกรามหักแบบนี้
น่าจะโดนกระแทกอย่างรุนแรงซึ่งก็ช่วยด้วยการผ่าตัด
ผ่าตัดเสร็จแล้วหน้ามันจะสั้นลงก็ต้องใช้เวลารักษานานพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
ก็คือประมาณคือประมาณหนึ่งชั่วโมงร้านโทรมาแจ้งว่าให้มารับน้องบอกว่า น้องดุ แต่ พอน้องไปไปรับมาก็คือ น้องหมาปากเบี้ยวแล้วก็มีเลือดไหลค่ะ ครับอ่า
ค่ะเราก็เลยพามาหาคุณหมอคุณหมอก็แจ้งว่าน้องกรามหักทางล่าง
ให้คุณตำรวจติดต่อไปเขาก็เขาก็แจ้งบอกว่าเราหมา
เนี่ยค่ะเจ้าของเขาก็ ไม่ยอมนะคะถามหาความรับผิดชอบครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเองวันนี้ก็อยากจะไปฟังทางร้านตัดขนสุนัขหน่อยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมหมาถึงเจ็บหนักแบบนี้นะคะ
ก็ร้านปิดค่ะวันนี้แล้วก็พบว่าพบหญิงสาว
ซึ่งคาดว่าเป็นเจ้าของร้านก็บอกว่าไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูล
ให้ตำรวจดำเนินการอยู่แล้วเธอก็บอกว่าทุกอย่างมันจบไปแล้วค่ะ